ช่วงนี้เชื่อว่าหลายคนคงเห็นหน้าค่าตาของ สิบสาม ทีมหมูป่าอะคาเดมี่

ตอนนี้กลับมาไทยแล้วค่ะ สิบสาม เยาวชนทีมหมูป่าอะคาเดมี่
วันนี้ไปพบนายกรัฐมนตรีด้วยนะคะ
ซึ่งนายกเองก็ขอบคุณทีมหมูป่าด้วยที่ยังไม่ได้ตัดสินใจ
ลิขสิทธิ์ในการทำภาพยนตร์กับเจ้าไหนไปนะคะ
ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานของคุณสิริวัณรักษัตริย์
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ
นอกจากบรรยากาศที่ทำเนียบรัฐบาลวันนี้จะคึกคักเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าน้องๆหมูป่าอะคาเดมี่ทั้งสิบสามคนก็ได้เข้าพบนายกรัฐมนตรีค่ะซึ่งการประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นะคะก็มีวาระที่น่าจับตาหลายวาระเช่นกันค่ะโดยเฉพาะวาระเรื่องการแต่งตั้งค่ะ

ก็ยังคงต้องจับตาเรื่องการจัดตั้งกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์

หลังจากร่างพรบปรับปรุงกระทรวงทะวงกลม
และร่างพรบบริหารราชการกระทรวงอุดมศึกษา
ซึ่งจะเข้าให้ที่ประชุมพิจารณาในวันนี้ค่ะ
ส่วนกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ
เตรียมนำรายชื่อโยกย้ายข้าราชการระดับสูงสิบตำแหน่งค่ะ
มีทั้งระดับอธิบดีสามตำแหน่ง
และผู้ตรวจราชการกระทรวงเจ็ดตำแหน่งค่ะ
แล้วก็คาดว่าที่ประชุมอาจมีการหารือ
ร่างพรบป้องกันทารุณกรรมสัตว์
ภายหลังจากที่คณะกรรมการกฤษฎีกา
นำกลับไปทบทวนเรื่องอัตราการขึ้นทะเบียน
ซึ่งเป็นผลมาจากที่นายกรัฐมนตรี
แสดงความห่วงใยไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ
ส่วนการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ
ก่อนการประชุมก็ทีมหมูป่าอะคาเดมี่ทั้งสิบสามคนนะคะ

ที่ได้รับมาให้กับนายกรัฐมนตรีค่ะ
นอกจากนี้ค่ะนายกรัฐมนตรียังสอบถามถึงข่าวที่ทีมหมูป่า
ได้รับค่าลิขสิทธิ์จากบริษัทผลิตภาพยนตร์ต่างประเทศ
ซึ่งได้รับคำตอบจากทีมหมูป่าว่ายังไม่มีการอนุญาต

นายกรัฐมนตรีจึงขอบคุณทั้งสิบสามคนและก็ครอบครัวนะคะ
ที่ไม่ตัดสินใจอะไรเพียงลำพังค่ะ
พร้อมกับแนะนำว่าหากทุกคนสามารถรวมกลุ่มกันไว้
ก็จะมีความเข้มแข็งมีพลังค่ะ
นอกจากนี้ค่ะนายกรัฐมนตรีก็ยังมอบหมายให้กระทรวงมหาดไทย
ไปดูแลเรื่องการพาทั้งสิบสามคนไปเที่ยวพัทยา

ทางนี้ค่ะก็มีรายงานว่าระหว่างที่น้องหมูป่าทั้งสิบสามคน
รอเข้าพบนายกรัฐมนตรีเมื่อช่วงเช้านะคะ
น้องมาร์คเด็กชายมงคลบุญเปี่ยม
ก็มีอาการอ่อนเพลียแล้วก็ไม่สบายค่ะ
เจ้าหน้าที่ที่ดูแลจึงนำตัวน้องมาร์คไปประถมพยาบาลเบื้องต้น
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็แสดงความเป็นห่วงอาการของน้องมาร์คค่ะ
ส่วนความคืบหน้ากรณีที่พลเอกประยุทธ์เปิดใช้ เฟซบุ๊ก

หลังจากที่เปิดไปเพียงหนึ่งวัน
ก็มียอดผู้ติดตามทะลุหลักแสนคน
ซึ่งเมื่อเช้าค่ะนายกรัฐมนตรีก็
ได้ตอบคำถามเรื่องนี้กับผู้สื่อข่าวสั้นนะคะ
บอกว่าถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ
ที่จะมีทั้งคนด่าและคนชื่นชม

แล้วก็รู้สึกดีที่กระแสตอบรับดีค่ะ
รายละเอียดเรื่องการเปิดเฟซบุ๊ก
ในชื่อของประยุทธ์จันโอชานั้นนะคะ

คำชี้แจงของนายกรัฐมนตรีทั้งหมด
หลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จสิ้น
ซึ่งนายกรัฐมนตรีจะมาชี้แจงเรื่องนี้เต็ม

รายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ